ชัยนาทคุณผู้ชมฮะชาวบ้านเขาก็เจอน้ำท่วมบางจุดนี่สองเมตรนะ สองเมตรแล้วที่น่าห่วงคือผู้สูงอายุอยู่ในบ้าน ห่วงทรัพย์สิน ไม่อยากจะออกจากบ้านครับกลัวของหายกลัวขโมยขึ้นบ้านทีมข่าวกับเจ้าหน้าที่เนี่ยล่องเรือไปเลยเข้าไปสำรวจชุมชนวัดมะปรางที่หมู่ ห้าอำเภอสัพพยาจังหวัดชัยนาท โอืม โอ้โฮ ค่ะ โอ้นี่ วางอะไรเนี่ยแหหรือข่ายเนี่ย อ้โหแล้วดูดิคุณผู้ชมถึงคอแล้วนะจะ มิดหัวอยู่แล้วครับสองคนนี้ นี่น่าจะเป็นเด็กแหละ ชุมชนแห่งนี้เนี่ยน้ำท่วมสูงบางจุด ไปได้อืมครับ
ก็หกสิบถึงร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรครับชาวบ้านส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุ
เขามาอยู่ชั้นชั้นหนึ่งกันแล้วนะไปอยู่ชั้นสองของบ้านกันแล้ว
ถามว่าทำไมคุณป้าคุณตาคุณยายไม่ลงเรือกันล่ะลงไม่ได้เจ็บขา
บางคนก็บอกที่ไม่ยอมอพยพห่วงทรัพย์สินครับ
ของมันเยอะในบ้าน ชาวบ้านก็ยอมรับว่าตอนนี้กว่าร้อยหลังคาเรือนในชุมชน
ไม่มีใครกล้าทิ้งบ้านครับ คือตอนกลางวันเนี่ยโอเค
ออกไปทำมาหากินไปทำงานกันประกอบอาชีพกัน
ก็จะเหลือแค่ผู้สูงอายุอยู่ในบ้านแต่กลางคืนต้องมาเฝ้าบ้าน
ตอนกลางคืนเนี่ยถ้าออกจากบ้านไปขโมยขึ้นบ้านเลย
กลางดึกเลยฮะ สิ่งที่ชาวบ้านชุมชนวัดมะปรางต้องการตอนนี้คือน้ำดื่มครับ
คุณผู้ชมฮะ เขาบอกน้ำดื่มนี่มันร่อย
ใกล้จะหมดแล้วเนื่องจากน้ำท่วมมาเป็นสัปดาห์แล้ว
อีกอย่างคืออยากให้ทางกรมชนเนี่ยเปิดบานประตูระบายน้ำตอนกลางวัน
ชาวบ้านจะได้ประเมินสถานการณ์ได้ทันท่วงทีครับ
เพราะบางทีเนี่ยแอบเปิดตอนกลางคืน
ตื่นขึ้นมาน้ำท่วมสูงแล้วบางหลังเก็บของกันไม่ทัน
ส่วนที่จังหวัดเลยคุณผู้ชมครับที่จังหวัดเลย
น้ำท่วมเป็นสัปดาห์แล้วใช่ไหมเมื่อกี้ดอมบอก

กู้ภัยเนี่ยก็ต้องเข้าไปถึงบ้านที่ยังมีคนอยู่

บ้านที่มีผู้ป่วยติดเตียง บ้านที่มีคนแก่ ครับ
ต้องเข้าไปหนึ่งไปดูยังอยู่ต่อได้ไหม
เอาของไปให้กับสองไปย้ายออกมา
นะครับชุดปฏิบัติการเฉพาะกิจทางน้ำ
กู้ภัยเมตตาธรรมนำเรือท้องแบนติดเครื่องยนต์
ไปช่วยเหลืออบพยพประชาชนที่ติดอยู่ในบ้าน
ในพื้นที่บ้านนาบอนหมู่สิบเอ็ดตะบนชัยพฤกษ์อำเภอเมืองเลย
หลังจากผู้นำชุมชนร้องขอไปเนื่องจากในพื้นที่
น้ำมันหลากเข้าทั่วหมู่บ้านครับคุณผู้ชมดูดูภาพดูสถานการณ์ไปด้วย
ระดับน้ำสูงกว่าสองเมตร
ถนนทางเข้าหมู่บ้านถูกตัดขาดครับ
พบว่าชาวบ้านนั่งอยู่บนหลังคานู่นรออยู่
นั่งอยู่บนหลังคาหกคนด้วยกันนี่ครับ
โอ้โหต้องอยู่กันแบบนี้แล้วนะ
เนี่ยฮะโยนเชือกไปนะครับ
เอาพี่รับหน่อยดึงเรือเข้ามาหน่อยกัน
เรือไว้นะเดี๋ยวเราจะเอาของขึ้นให้นะครับ
บางรายก็ต้องนี่อยู่ไม่ไหวแล้ว
เพราะว่ามีปัจจัยหลายอย่างอาจจะป่วยด้วย
ต้องออกไปเอาของต้องออกไปหาญาติ
เนี่ยครับก็ลงเรือมาแบบนี้เอามาก่อนพี่มา

ที่จังหวัดเรือไอ้ที่จังหวัดเลย
เรือเกยหลังคาแล้ว เรือเกยหลังคาแล้วครับ โอ้โห
โอ้โห คือใครที่ออกมาเขาก็เอาไปส่งที่ศูนย์พักพิงชั่วคราว
จากนั้นชุดปฏิบัติการเฉพาะกิจทางน้ำ
กู้ภัยเมตตาธรรมยังไม่หยุด

บืนไปไหนพี่ไปช่วยผู้ป่วยติดเตียง
เส้นเลือดในสมองตีบติดอยู่ในบ้านฮะ
อยู่ที่ชุมชนหลังวัดศรีสุธาวาส

ตรงนี้ก็สูงกว่าสองเมตรเหมือนกันคุณผู้ชมดูครับ
ดูความยากลำบากทุลักทุเล
แต่กู้ภัยไม่ย่อไม่ท้อจริงอ่านชื่ออีกที
ชุดปฏิบัติการเฉพาะกิจทางน้ำกู้ภัยเมตตาธรรม

ไปถึงต้องเอาเปรย์ลมศูนยากาศ
เคลื่อนย้ายผู้ป่วยลงเรือท้องแบน
แล้วใช้อุปกรณ์การแพทย์ฉุกเฉินช่วยเหลือ
แล้วก็เคลื่อนย้ายส่งนะฮะหน่วยกู้ภัยเทวา
และนำส่งโรงพยาบาลเลยต่อไปครับ
โอ้โหนี่สถานการณ์ที่จังหวัดเลยนะ
ไม่ใช่ว่าเราอ่านแต่รุ่มน้ำเจ้าพญา
รุ่มน้ำเจ้าพญาเลยก็สาหัสนะนะ